ผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรานะครับกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thai Rat Muay Thai Fighter. This is the
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากมุมน้ำเงินคนนี้นะฮะมาจากอำเภอชนแดงจังหวัดเพชรบูรณ์ชกมาแล้ว หกสิบสาม ไฟต์ครับ
ชนะ สี่สิบสาม ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบเก้า ไฟต์ครับ
และเขาเป็นโปรแฟชั่นเรคอร์ด๔๓วิน๑๙ลูซิสและ๑
Draw. Please welcome the winner สอพงษ์อมร.
มวยไทยไฟเตอร์
เรามาดูมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบสอง
กิ่งเพชรบ้านแรมบ้า
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับโอ้โห
คู่รองของรายการนั้นต้องบอกว่าเดือดแล้วครับ

มาดูคู่เอกครับกิ่งเพชรบ้านนักสู้

ผมเชื่อว่าคู่ที่แล้วครับ

แล้วก็แฟนมวยนั้นตะโกนบอกว่าเดือดประจำปีเลยครับ

ชกในพิกัดหกสิบห้ากิโลกรัมครับ
นายอนุวัฒน์ดอกพิกุลครับ
นักชกจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์

ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ

จนเป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม

ส่วนทางด้านกิ่งเพชรครับ

จากนายเยียอุบลราชธานีวัย สิบเจ็ด ปี

จากค่ายมวยบ้านแรมบ้าหรือว่าบ้านนักสู้
คู่นี้นี่เคยชกในมวยรอบ

ในมวยรอบที่ทางด้าน

เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ไปเติบโต
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

มีคุณพ่อพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็น

เป็นทั้งเทรนเนอร์แล้วก็เป็นคุณพ่อด้วย

ปุ้มกระตองเชียงใหม่นะครับ

ในรุ่นพิกัด ร้อยสิบ ร้อยสิบสอง ปอนด์อยู่เลยครับ
ปัจจุบันเนี่ยทะลุมาถึง หกสิบห้า กิโลกรัมครับ เอาละครับ
สายวัดระยะพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกซ้าย

กิ่งเพชรนี่มีแข้งซ้ายหน้าที่ฉมังเหลือเกินครับ
ยอดมวยของศึกไพรอนันต์ของโปรเตอร์เชนเมืองชนแล้วครับสมเด็จ
จากเลิกมวยนี้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่ไปเผยแพร่ศิลปะ

แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายคนนึงเลยครับ
แล้วดูการผ่านมวยสูสีครับอายุเท่ากันครับ
ขยับเวทขึ้นมาถึง หกสิบห้า กิโลกรัม

เป็นมวยที่วางซ้ายหน้าได้ดีครับกิ่งเพชร
ได้จังหวะเด้งตีบินตีครับ

เดอร์พยายามจะแทงไปที่พับใน

เล่นงานด้วยซ้ายและขวาบริเวณลำตัว

พยายามจะสวนด้วยหมัดคืนหมดยกครับ
เรามาติดตามคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์กันต่อครับในวันนี้
แล้วฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ

ณวัดไผ่โรงวัวหลวงพ่อขอบนะครับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อสมทบทุนบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์สมเด็จพระพุทธโคนดมนะครับ
ในวันที่สิบวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ
แห่ผ้ากระถิ่นต้นบุญรอบอุโบสถ
มีคุณนวัดต่อเจริญศึกประธานที่ปรึกษาบริษัทแม็กมวยไทยจำกัดนะครับ
เป็นประธานในการทอดกระถิ่นครับ
นี่ครับจังหวะภาพช้ายกแรกที่ผ่านมาครับ
ยกที่สองเดี๋ยวดูการแก้เกมครับ
วันนี้คุณพ่อพงอมรนั้นติดภารกิจที่ใต้เลยครับ

แต่ชมอยู่หน้าจอทีวีครับ
ส่งกำลังใจมาเชียร์

โอ้โห สวนด้วยหมัดเลยครับ
กิ่งเพชรพยายามจะเสยอัปคัดแล้ววางแข้งขวาสวน

ล็อกในตีทางด้านกิ่งเพชรไม่ง่ายครับ
เป็นมวยที่แข็งแรงแข็งแกร่งครับ
ตีตามเข้าไปครับ ธนากิ่งเพชร

จังหวะกระชากแทงคาเชือกเลยครับ
ลูกนี้ชิงดำนี่ต้องบอกว่าอันตรายเลยครับ
ขี่ล่างแล้วตีด้วยซ้ายครับกิ่งเพชร ตีด้วยซ้ายอีกที
มวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
การแก้ปัญหาบนเวทีดีโอ้โหวางด้วยแข้งขวา
เจอขวาสวนคนละดอกคนละทีเลยครับ
ตีด้วยซ้ายครับกิ่งเพชรวันนี้ได้น้ำหนักครึ่งกิโลครับ
แต่ต้องบอกว่าการชกในช่วงกลางวันนี่นักมวยหลายคนมีปัญหานะครับ
โอ้โหหลายคนนี้ไม่ชอบเลยครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วจะคืนด้วยเข่าเสียหลักล้มลงไปเองครับหมดยกที่

ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป

ทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานี่เองครับ

โอ้โหพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเลยครับ

ยายามจะบี้วงในครับของถนัดครับ
เพชรก็ชอบครับวงใน

มาครับมีจังหวะกระชากหักตีครับ

พยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับกิ่งเพชร

พยายามจะเสยอัปคัดสู้เลยครับกิ่งเพชร
โอ้โหเอาเลยครับ

ครับ ยังยังทันแล้วครับยังเบรกทันครับ

ล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายสวนเลยครับกิ่งเพชร
พยายามจะอาศัยวงในครับรูปเกมของทั้งคู่

กรรมการเตือนทางด้านกิ่งเพชรครับ

ดูครับจะตีทางด้านกิ่งเพชรก็ไม่ได้ง่ายครับ
เบียดเสียบซ้ายล็อกใน
พยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับแต่
โอ้โห แตกเลยครับกิ่งเพชร
บริเวณหางคิ้วทางด้านขวาครับ

ท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
นี่ครับเดอร์วินเนอร์สพงษ์อมรครับ
คุณพ่อนั้นแก้ทางมวยอยู่หน้าจอทีวีเลยครับโอ้โห
คอยลุ้นคอยเชียร์ลูกชายครับ
ดูครับจังหวะกิ่งเพชรพยายามจะเด้งตี
เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรชบูรณ์
ครับ เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของคนอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับเดอะวินเนอร์ ครับ ยกที่สี่ครับงัด
เกาะในครับ ช่วงเล็กๆนี่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดไอแอนแหละครับ
วินเนอร์ ในขณะที่กิ่งเพชรก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
พยายามจะเบียดเข้าหากิ่งเพชรพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ
ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับเกาะในยัดด้วยเขาซ้ายอีกที
วางด้วยแข้งซ้ายเดอร์วินเนอร์คืนด้วยเข่าซ้ายครับ
จังหวะเกี่ยวและคืนของเดอะวินเนอร์ รูปเกมยังดูแลกกันทีต่อทีครับ
แทงเมื่อสักครู่นี้ครับ ปักด้วยศอกขวาดักไว้ โอ้และเข่าลอยเพชรก่อใน โอ้จังหวะเสียบซ้ายของกิ่งเพชรต้องบอกว่า ทำได้ดีครับ ล็อกใน พยายามจะกระชากอัดตีครับ เสียบด้วยซ้ายดัก เขี่ยล่าง ตีด้วยขวาครับ
ทิ้งด้วยหมัดซ้าย เดินล็อกในกิ่งเพชรเด้งด้วยเข่าขวาเด้งด้วยเข่าซ้ายเลยครับกิ่งเพชร โอ้ดูครับเวลาแกทำทำได้ต่อเนื่องครับ วางด้วยซ้ายหน้าซ้ายหน้าอีกทีเกี่ยวได้ไม่ ลงครับ เอา โอ้ไม่ลงครับกิ่งเพชรวางซ้ายโอ้ยเอาแล้วครับมีศอกเสริม
เดอร์วินเนอร์พยายามจะเสียบด้วยเขาซ้ายสู้สู้
วางแข้งขวานำมา วางซ้ายอีกแล้วครับเพชรหนึ่งนิดหนึ่ง
อ้าวหลุดครับเอ้าจิ้มลำตัว โอ้ยแม่พี่เหลียวมองเวลาครับ
โหมันเลยครับ จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับกิ่งเพชรเบียดเข้ามา
ครับดูครับต้องขยันครับหมดยกที่สี่ครับ
โอ้โหกลับมาที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับโอ้
เสียงเชียร์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแดงหรือน้ำเงินนะครับ
โอ้โหมาแล้วครับแข้งซ้ายแล้วต่อยหมัด
วางแข้งขวามาเป็นชุดเหมือนกันครับกิ่งเพชร
จังหวะเร่งจังหวะเร่าของแกนั้นทำได้ดีครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ครับดูครับลูกขยันครับแม่จังหวะเสียหลัก
กรรมการพยายามจะเบรกแม่ทุบสุดตัวเหมือนกันครับกรรมการ
โอ้ต้องชมเลยครับกรรมการยอดเยี่ยมจริงครับ
นะครับพยายามจะเล่นวงใน

เดอะวินเนอร์เกาะในดูครับไม่ยกครับ
คุณพ่อ พงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นั้น
ต้องบอกว่านั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับตอนนี้

พยายามจะโทรมาแก้ทางมวยให้กับลูกชาย
ครับกิ่งเพชรขยับมาลุยต่อ

มาครับตีขวา เดินตี

กกันคนละดอกคนละทีเลยครับคู่ขี้สูสี

เด้งด้วยเขาขวาเลยครับเดอร์วินเนอร์
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับกับหมัดมวยครับ
กดแขนตีซ้าย ตีซ้ายครับโอ้โห
เอาละครับอยู่ในช่วงวินาทีที่
ต้องบอกว่าใครพลาดไม่ได้ครับ

พยายามตั้งรับครับไม่ให้กรรมการเบรกเกม
มาแล้วครับขยับเข้าไป
ลงล่างล็อก โอ้ดูครับ
ลูกขยันครับกิ่งเพชรได้บ้างไม่ได้บ้างนะ

เล็กเขี่ยล่างไม่ลงโอ้แต่ยังเติมได้ครับ
พยายามจะกระทุ้งเข่าได้ครับ

ยกกับคู่เอกนำรายการครับ
มุมแดงครับกิ่งเพชรบ้านนักสู้ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
สมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการเลยครับ

โอ้โห

ครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
กิ่งเพชรบ้านแรมบ้า

ต้องขอขอบคุณ Ford Ranger เกิดมาแกร่งนะฮะ

ขอขอบคุณแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ติดตาม

ทุกวันเสาร์เรามีนัดกันช่วงเวลาดีๆแบบนี้

สามสิบสอง สำหรับวันนี้ผมท็อปไฟเตอร์และน้องกาย

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป